ถามคุณผู้ชมถามทั้งสองท่านหน่อยถ้ามีอยู่วันหนึ่งคุณผู้ชมตื่นขึ้นมา
แล้วมีรถคันหนึ่งซึ่งเป็นรถใครไม่รู้จอดอยู่ในบ้าน คุณจะทำยังไงคะ?
แจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนแหละยังไม่รู้ว่าใครมา
ปากลั่นหมู่บ้านเลยรถใครมาเอาออกไปเดี๋ยวนี้
บอกตื่นขึ้นมาเอ้า รถใครมาจอด

เข้ามาจอดแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลย
เขาก็เลยเดินรอบรถไม่รู้จัก

ก็เลยไปแจ้งความนะคะ

โพสต์ภาพรถคันนี้เอาไว้เป็นรถเก๋งสีดำปริศนา
เขาบอกว่าตามหาเจ้าของรถคันนี้จ้า
ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้เห็นโพสต์นี้กรุณาเอารถออกจากบ้านฉันด้วย
นี่มันบ้านฉันที่ส่วนบุคคลไม่ใช่ที่สาธารณะ
เราไม่รู้จักกันเอารถมาจอดในบ้าน
จอดบนกระเบื้องโดยไม่ได้รับอนุญาต

คุณเข้าไปในบ้านเขาว่าหน้าบ้านก็ยังโอเคอะ

หลังเกิดเหตุโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจค่ะ

รถเก๋งถูกขับมาจอดด้านนอกแล้ว

พอกลับมา รถย้ายละ ย้ายแล้ว โอเค
แต่ยังอยู่ในบริเวณบ้านนะ ถอยออกมา ค่ะ
แต่เจ้าตัวเจ้าของรถน่ะก็ยังไม่เจออยู่ดี
ตำรวจก็พยายามออกตามหาค่ะ
ไปเจอแล้วนะคะเจ้าของรถเก๋งคันนี้เป็นผู้ชาย
ถามว่าเอามาจอดทำไมล่ะตรงนี้รู้จักเขาเหรอ

กินเหล้าอยู่หลังอยู่ทุ่งนาหลังบ้านหลังบ้านผู้หญิงคนนี้

กลัวรถร้อน หน้ารถมีของเยอะ

แล้วเขาก็บอกด้วยนะรู้จักกับพ่อเจ้าของบ้านนะ
ไม่ใช่ผมไม่รู้จักแต่ผมแค่ไม่รู้จักกับน้องคนนี้

แต่ก็เอารู้จักกับพ่อเหรอเอ๊ยังไม่เคยคุยกับพ่อเลย

แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกว่ารู้จักพ่อ
แต่เธอก็เลยบอกว่าทีหลังต้องบอกก่อนนะ
ถ้าจะเอารถมาจอดหรือโทรบอกพ่อ
ให้พ่อโทรบอกหนูอะไรก็ว่ากันไป
ไม่ใช่หยุดร้อนเออกลัวรถร้อน

ท่าทางจะเมาแหละเนอะ